ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะติดตามเรื่องนี้กันเนี่ย
อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าสังคมไทยเราเนี่ย
เป็นสังคมแห่งความมีน้ำใจเห็นใครเดือดร้อนก็พร้อมจะช่วยกัน
นะครับแต่คนที่ยื่นมือเข้ามาเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับการถูกตรวจสอบ
แล้วก็ต้องแสดงถึงความโปร่งใสความบริสุทธิ์ใจด้วย
มันมีกรณีล่าสุดเกิดขึ้นจากกรณีของเด็กหญิงคนหนึ่งที่ป่วยนะฮะ
ด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชื่อว่าน้องวันใหม่นะครับ
ทีนี้พอเป็นข่าวขึ้นมาว่าน้องเขาลำบากก็มีคนเข้ามาช่วยเยอะ
หนึ่งในนั้นคือพริตตี้เงินล้านนะครับเป็นผู้ที่อยู่ในวงการ
ด้านการรีวิวสินค้าที่ผู้คนรู้จักเยอะแยะติดตามทางโซเชียลเยอะแยะไปหมด
ก็คือผู้หญิงคนนี้ฮะที่เขาเรียกกันว่าออฟฟี่แม็กซิม ค่ะ
ชื่อจริงคืออรพันธ์ด่านสุริพัฒนกุลปัจจุบันก็น่าจะอายุสักประมาณสามสิบปี
ก็มีสามีมีครอบครัวมีลูกแล้วล่ะนะครับเข้าวงการด้วยการประกวด
มิสแม็กซิมไทยแลนด์สองพันสิบสองก่อนนะแล้วก็มีงานต่างๆเข้ามาไม่ขาดสายอะ
นะครับมีเพื่อนฝูงในโครงการเยอะแยะไปหมดนะครับ
มีช่องยูทูปของตัวเองมีโซเชียลของตัวเองคนติดตามเป็นล้านนะครับ
พอออฟฟี่แม็กซิมรู้เรื่องราวของน้องวันใหม่เนี่ย
ก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ถึงขั้นเปิดรับบริจาคนะครับ
บอกว่าต้องการที่จะ หาเงินในการช่วยเหลือ
วันใหม่เด็กหญิงที่ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงหายใจเองไม่ได้
อฟฟี่ก็เรียรายเงินบริจาคช่วยเหลือมีคนมาสมทบทุนเยอะแยะไปหมดนะครับ
แล้วก็ตั้งใจที่จะ ซื้อ เครื่อง ที่จะช่วยหายใจให้กับน้องวันใหม่
ค่ะ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือ ออฟฟี่แม็กซิมถูกเปิดเผย
จากบรรดาเพื่อนของออฟฟี่แม็กซิมเองนี่แหละ ที่ทำงานทำการอยู่ด้วยกันนะครับ
ว่าไอ้เงินบริจาคต่างที่เปิดรับไปเนี่ยแล้วบอกว่าจะเอาไปช่วยน้องวันใหม่
ไปถึงมือครอบครัวของน้องวันใหม่แค่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบบาท อืม
เธอบอกว่าต้องการเงินสักล้านหนึ่ง ค่ะเพราะว่าเครื่องช่วยหายใจราคาสูงนะคะ อ่า
ก็มีคนบริจาคเข้าไปเยอะนะแต่ทำไมไปถึงมือครอบครัวเขาแค่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบบาท
แล้วทำไมถึงใช้บัญชีของตัวเองนะฮะถึงขั้นทำให้ ออฟฟี่แม็กซิมเนี่ย
ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะ
แล้วก็ถูกพาดพิงจากอีกหลายคนเกี่ยวกับเรื่องของการ
เชิดเงินเขาโกงเงินค่าตัวเขาอะไรเขาเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวลองฟังที่เธอชี้แจงเอาไว้หน่อยนะฮะ
เดือนที่อ๊อฟไม่ได้ติดต่อไปเนี่ย คือตอนนั้นอ๊อฟก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ทุกคนจะเห็นเลยว่าออฟออกมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าออฟออกมานู่นนี่นั่น
ตอนนี้ออฟก็เก็บได้เกือบสองแสนแล้ว แต่ออฟยังกล้ายืนยันและกล้าสาบานเลยนะคะว่า
ไม่เคยเอาเงินทำบุญไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัวหรือว่าจะคิดจะโกงอะไรเลย
เมื่อเช้าได้คุยกับแม่น้องแล้วเอาบอกแล้วว่าแม่แม่จำไม่ได้หรอกว่า
เคยพูดไว้แล้วว่าออฟจะช่วยในเรื่องของเครื่องช่วยหายใจ
วันนั้น อ๊อฟเอาเงินค่าขายแซนด์วิชไปให้แม่น้อง
แล้วหลังจากนั้นมาพอออฟพอออฟโพสต์รูปอีกก็มีคนช่วยมาอีกประมาณเกือบสองหมื่น
รู้ว่าเด็กคนนี้จะต้องมีเครื่องช่วยหายใจอันใหม่เพราะเขาต้องการเพราะเขาต้องการจริง
แล้ววันนี้แม่น้องบอกว่าขอไม่รับเงิน ยังไงก็แล้วแต่ออฟจะต้องต้องยังไงก็ต้องเอาไปให้จนได้อะค่ะ
เธอก็น้ำตาคลอชี้แจงอะนะ

เพราะว่าบอกว่าที่หายไปเนี่ยบอกว่าจะรับบริจาคแล้วก็หายไปเจ็ดแปดเดือน
แล้วก็ใช้บัญชีตัวเองก็ไม่ใช่อะไรหรอก
อยากจะได้เงินแบบก้อนให้ครบเลยอะแล้วให้ทีเดียว

ไปให้แล้วแต่ว่าแม่น้องวันใหม่เขาคืนมา ใช่แต่แม่น้องวันใหม่เขาก็ให้ข้อมูลเหมือนกันว่าเขาคืนจริงนะคะก็เพื่อความสบายใจ
ก็เลยโอนเงินคืนให้กับออฟฟี่ไปด้วย
ฟี่เนี่ยพอเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็โอนเงินไปให้แม่น้องวันใหม่สองแสนหนึ่งไง
คอรหาว่าเอ้ยทำไมเขาได้แค่หมื่นสามเนี่ย
เขาก็โพสต์สลิปให้ดู แต่แม่น้องวันใหม่บอกคืนมีมี ใช่
มีหลักฐานให้ดูด้วยว่าคืน บอกขอคืนดีกว่า
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือน้องวันใหม่ คุณออฟฟี่ได้โอนเงินมาให้น้องวันใหม่แล้ว
แต่เป็นความไม่สบายใจของคุณแม่น้องวันใหม่เองขออนุญาตโอนกลับคืนนะคะ
เนื่องจากรู้สึกถึงความไม่โปร่งใสน้องวันใหม่ไม่ใช่เครื่องมือของใครในการสร้างภาพ
ถ้าเกิดเงินบริจาคในส่วนนี้เป็นของน้องวันใหม่จริงก็ควรได้รับการติดต่อเป็นระยะ
ไม่ใช่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปเจ็ดแปดเดือน อันนี้ส่วนหนึ่งที่แม่น้องวันใหม่บอกเอาไว้
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเครื่องช่วยหายใจน้องวันใหม่ได้มาตั้งนานแล้วค่ะ

คือคุณโอพักจิราก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนกันวันนี้
บอกว่าเริ่ม มาตั้ง สี่ปีแล้ว โอก็ชวนเพื่อนๆในการบริจาคแหละ เออว่ายังไง ครับ
แล้วก็มีคุณตั๊กบงกฎเขาก็ถามมาว่ายังขาดอีกเท่าไหร่
เดี๋ยวตั๊กจ่ายให้ทั้งหมดเลยเพื่อจะซื้อเครื่องช่วยหายใจ
เขาก็เลยซื้อให้ไปตั้งนานแล้วค่ะสี่ปีแล้วค่ะ
ซึ่งถ้าฟังจากคุณโอภักจิราบอกเนี่ย
นั่นแสดงว่าไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ออฟฟี่แม็กซิมบอกเอาไว้ในเจ็ดแปดเดือนเนี่ย

ถึงถูกตั้งคำถามถูกข้อคอรหาไง
เรื่องนี้ตัดจบตรงนี้ก่อน
แต่มันมีกรณีอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
พอออฟฟี่แม็กซิมเป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมา
เพื่อนที่แบบเคยจับมือกันไปทำงาน
โชว์ตัวรับรีวิวสินค้าบอกว่า

แต่ให้เท่านี้ให้มั่งไม่ให้มั่งอะไรพวกนี้นะครับ ค่ะ
อย่างเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของออฟฟี่แม็กซิม
ถึงขั้นออกมาไลฟ์สดมาแฉเหมือนกันนะครับ

เพชรเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการประกวดรายการร้องเพลงลูกทุ่งก่อน
อ่าแล้วเขาก็จะโด่งดังขึ้นมาจากการทำคลิปอ่า
ทีแรกก็แกล้งกันเองกับเพื่อนกับน้องเพราะว่าเขาเป็นคนที่บ้าจี้
อืม พอจี้อะไรเข้าไปแล้วบอกให้ทำอะไรเนี่ยเขาจะทำเลย ปรบมือ
ก็จะปลบเลย ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ขนเพชรบอกว่า เขาก็โดนเหมือนกันนะ
โดนหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับกรณีของออฟฟี่แม็กซิม เดี๋ยวลองฟัง
นะฮะบางส่วนที่เขาได้ไลฟ์สดเอาไว้นะครับ
เป็นคนปล่อยคลิปก๊อตเป็นคนทำ ยูทูบ ก๊อตเป็นคนเอ่อ

ในตอนนั้นกูคิดไม่ดีกับก๊อตไปแล้ว
ว่าน้องทำร้ายกูแน่นอน

คือกูคิดแบบนั้นไปแล้วเว้ย
ว่าน้องทำร้ายกูว่าน้องเกลียดกู

แม่ช่วยหนูด้วยหนูควรจะทำยังไง
เขาก็พูดเลยว่ามึงออกมาเลยมึงมาอยู่
กับกูเดี๋ยวกูชงมึงเองนู่นนี่

พอทำงานไปทำงานมา

เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขายัดงานให้เดี๋ยวเขายัดงานให้

แม่หมวยก็ไม่ยอมแม่ฉันก็ไม่ยอม

ไม่ต้องให้เขายุ่งเดี๋ยวเราจัดการกันเองได้
วันที่โกนผมวันที่ปงผมหน้า
มึงคนว่าเป็นแม่อะ

กูรอแม่ออฟอมาโกนผมไฟกู

มาตอนที่โกนผมเสร็จแล้ว

แล้วก็ให้กูอัดคลิปขอขอบคุณแม่ออฟฟี่นะครับ

ขอให้แม่ออฟฟี่รวยแล้วก็มีงานเยอะ

ใจกูร้องไห้

แตกคอกันเพราะว่าออฟฟี่เนี่ย

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี

ผู้จัดการของขนเพชรนะครับอ่า

ท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น
ของพริตตี้เงินล้าน